เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
บอกหลังจากที่ไปแถลงนโยบายนะฮะ ที่รัฐสภาเนี่ย ค่ะ

เป็นทางการนะฮะทีนี้ที่ประชุมครม.คุณผู้ชมครับเคาะแล้วนะฮะลดค่าไฟ

บาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อหน่วยเหลือสี่บาท
สตางค์เริ่มรอบบินนี้เลยนะครับกันยายน

ดีเซลก็ลงอีกสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะฮะ

ไม่เกินสามสิบบาทนะครับทีนี้คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังครับ
ได้แถลงหลังประชุมคอรมอบอกว่าที่ประชุมมีมติลดค่าไฟนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปปัจจุบัน สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยครับ
ลดไปหน่วยละ สามสิบห้า สตางค์เหลือ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สี่บาท สิบ สตางค์
เริ่มกันยานี้เลยนะครับก็คือเดือนนี้ นอกจากนี้ครับลดดีเซลลงสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ
เริ่ม ยี่สิบ กันยายนนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะฮะไปฟังเสียงทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังเศรษฐาทวีสินครับ
ลดค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ
ซึ่งจาก สี่บาทสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้นะครับ
เริ่มในรอบบินเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ

ค่าใช้จ่ายสูงสำหรับภาคขนส่งนะครับ
ให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร
เข้าใจว่าจะเริ่มต้นได้วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมพลิกมาว่าเป็นไฮไลท์
สำหรับการประชุมครม.นัดนี้นะครับ
เดี๋ยวคณะโฆษกจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็ต้องดูให้ดีถึง กลุ่มผู้เดือดร้อนจริงๆนะครับ

อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับยังมีอีกฮะ

และธุรกิจขนาดเล็กนะครับเป็นเวลาสามปี
ส่วนราคาก๊าซครับก๊าซหุงต้มปกติแล้วเนี่ยช่วงหน้าหนาวนะครับ
ก็คือช่วงปลายปีจนถึงต้นปีเนี่ยแนวโน้มตลาดโลกนั้นจะขึ้นนะฮะ
เพราะว่าหน้าหนาวนะเขามีการต้องใช้พลังงานมากขึ้นเนี่ยนะครับ
แต่ว่าราคาเนี่ยนะฮะก็เลยจะสูงนะครับ
แต่ว่ารัฐบาลนั้นจะพยายามตึงราคาไว้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นตามหน้าจอครับ
บาทสำหรับถังขนาด สิบห้า กิโลกรัมนะครับ
รวมทั้งมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ
วีซ่าฟรีชั่วคราวหรือว่ายกเลิกการขอเข้าประเทศไทยของชาวจีน
แล้วก็อีกประเทศหนึ่งนะฮะคือคาซักสถานนะครับ
จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
นอกจากนี้ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตกลงแล้วก็เป็นทางคุณหมอชัยวัชรงค์นะฮะ

โดยทางนายสัตวแพทย์ชัยเนี่ยนะครับ
มีตลาดเป้าหมายคือจีนและคาซัคสถานครับ
ที่มีการเปิดวีซ่าฟรีให้เป็นการเพิ่มความสะดวก
ในการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างดี
เข้ามาผลิตภาพยนตร์สร้างความน่าเชื่อถือ
โดยนายกครับเป็นคนออกตัวว่าจะเดินทางไปเยือนประเทศเป้าหมายนะครับ
ในการชวนนักท่องเที่ยวในประเทศนั้นเนี่ย
มาเที่ยวไทยด้วยตัวเองตั้งเป้าปี หกเจ็ด ครับปีหน้า
ประเทศไทยต้องมีรายได้จากการท่องเที่ยวเกิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ
จะต้องมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ สี่สิบ ล้านคนให้ได้
ส่วนในอนาคตครับมีเป้าหมายสร้างประเทศไทย
ในภูมิภาคเอเชียให้ได้นะฮะนี่โฆษกรัฐบาลแถลงนะครับ
เพิ่มสักเล็กน้อยนะฮะแต่นี้เขามีเวลาเขาเรียกเนี่ยเขาเรียกอาจจะงงว่าทำไมเรียกวีซ่าฟรีนะ

ก็คือว่ามาประเทศไทยได้โดยถือพาสปอร์ตเพียงเล่มเดียว
และเดินทางเข้ามานะครับ
ก็สองประเทศนะคะที่วันนี้มีการผ่านมติคอรมอขึ้นมาค่ะ